คุณผู้ชมสับมาอีกแล้วค่ะ

ต้องบอกว่าโอ้โหตอนนี้ใครสไลด์ไปดูไอจีเธอ

แทบไม่เชื่อนี่คือชมพู่ก่อนบ่ายจริงหรือ

ค่ะหน้าจอไปเลยค่ะฉันยังฉันยังถามเลยค่ะขนาดสีกับชมพู่อะ
นี่ใครอะนี่คือชมพู่ก่อนบ่ายคุณผู้ชม
และนี่คือหุ่นของคุณแม่ลูกสองค่ะ
บอกเลยแบบใหม่แบบสับแบบเผ็ดแบบโอ้โหไม่รู้จะพูดยังไงดีนะคะ
พี่ชมพู่นะคะเปิดใจผ่านบันเทิงไทยรัฐของเรานะคะบอกว่า

จะได้คุมอาหารแบบนี้ค่ะดูแลตัวเองนะคะ
น้ำหนักลดลงไปสิบกิโลไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะ
แซ่บขนาดนี้นะคะก็ต้องขอถ่ายภาพเป็นที่ละลึกหน่อยค่ะ

ชมพู่เนี่ยแม่ชมพู่จะหวานก็ได้จะแซ่บก็เอาอยู่นะคะคุณ
แล้วพอทยอยปล่อยภาพเซ็กซี่ออกไปนะคะคนกรี๊ดทั้งโซเชียล
ฉันก็กรี๊ดเลยนะคะเพราะว่าปกติไม่ค่อยมาลุคนี้แหละค่ะ
เห็นแบบนี้แล้วนะคะจะเปลี่ยนเป็นคุณแม่สายแซ่บเลยไหมล่ะ

ก็ไม่ค่อยได้โชว์จริงก็ไม่ได้สายเซ็กซี่อะแหละ
เดี๋ยวคนจะไม่ชินไงก็นานทีละกัน
หุ่นมันเพิ่งมาเข้าที่เข้าทางไงเพราะเรามีลูกต่อกันเลยอะ
คนแรกน้ำหนักยังลงได้ไม่ดีเลยท้องอีกแล้วอะไรอย่างนี้
มันก็เหมือนสะสมมาเรื่อยๆแล้วก็พอถึงจังหวะ
ตอนนี้มันมีโอกาสแบบมันลงมาเข้าที่เข้าทางก็เอาสักนิดหนึ่งเพื่อนๆก็เข้า
มาแซวแล้วก็เอ่อคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยก็บอกว่าโอ้ไฟลุกแม่ไฟลุกแซบอะไรอย่างงี้ คุณผู้ชมคะต้องบอกว่าเนี่ยเขาไม่ได้ใช้แอปพลิเคชันเลยนะคะบางคนนี่ตุ้งเพราะอะไรรู้ไหมคะ ชมพู่ ไม่ใช่ชมพู่นางตุงไม่เป็น นางบอกว่า body จริงๆเนี่ยแหละค่ะดูแลตัว เองด้วยแล้วก็นางก็มีตัวช่วยอะไรของนางเนี่ยแหละ ค่ะอาอุ้ยหันหน้ามาทางนี้สะเทือนนะ อ๋ อค่ะเอาเห รอ เฮ้ย
ค่ะ ก็ต้องให้ดูนะคะว่าคุณผู้ชมคุณแม่ลูกสองแล้ว อย่าหยุดสวยเราต้อง สวยตลอดเลยใช่ไหมคะ อ๋อเหรออาค่ะจริงเออ เอวบางลงแต่ว่าหน้าอกหน้าใจอะไม่พร่องเลยนะแม่นะ อืม สุดยอดไปเลยค่ะ คือผู้หญิงเราเนี่ยนะอื ม
มันก็มีความมั่นอกมั่นใจแบบนี้แหละคุณผู้ชม
แต่นอกจากรูปร่างแล้วผิวพันธุ์ก็สำคัญเหมือนกันนะ